สวัสดีครับ ข้าว ใส่ไข่ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
สวัสดีผู้ทรงอิทธิพลในประเทศไทยรู้สึกเป็นเกียรติมาก
ที่เขามีการจัดอันดับมาเธอเป็นผู้ทรงอิทธิพล อืม ใช่ใช่
วันนี้มิ้นเห็นในทวิตเตอร์บอกพี่หนุ่มเอามาหิตอีกแล้วเหรอคะ
เลย ไม่หมอหมอปลาไม่ จะไปทำไมเอามาหิตใครเขาอีกแล้วล่ะ เอามาหิตรายวัน
มีคุณหมอมานั่งอยู่ด้วยเป็นรองศาสตรา
อาจารย์ เออแกก็วิเคราะห์ถึงโรคของผู้หญิงคนนั้นที่เสียชีวิต แกบอก ค่ะ อืม
น่าจะเป็นแบบกรดไหลย้อนแล้วก็แบบอาจจะมีอาการอาเจียน
แล้วเซลล์เนี่ยมันเปลี่ยนแล้วทำให้เป็นมะเร็งที่กล่องเสียงได้
พี่ก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วไอ้พวกคนที่แบบว่าเวลาไปเจอผีเจอวิญญาณแล้วอ้วกออกมาเนี่ย

คือเป็นห่วงใช่ไหมคะเป็นห่วงหมอปลาเนอะ
ใช่ก็เลยถามไปอะไรอย่างนี้แหละ
อืม ช่วงนี้เครียดหรือเปล่ามีคนบอกว่าพี่เครียดนะช่วงนี้

เลอะเทอะ โอ้โหพี่เครียดมาก เลอะเทอะ ทำไมพี่เครียดพี่ไม่โทรหาพี่มดดำทำไมพี่โทรหาคนอื่น

รู้ไหม อันนี้เรื่องจริงนะถ้าเกิดพี่เครียดจริงนะพี่โทรหามดดำก่อนเลย

ทุกครั้งที่พี่มีปัญหาหรือพี่เครียดอะไรพี่โทรหามดดำคนแรก

มดมันอย่างนี้มันทำไงดีอย่างเงี้ยพี่จะโทรหาคนแรก นี่เรื่องจริงพี่จะไม่โทรหาคนอื่นหรอก ค่ะ

เที่ยงคืนเว้ยฉันก็นั่งรอโทรศัพท์ผู้ชายเว้ย

กลายแบบฉันจะดูว่าปีนี้ใครจะโทรหาฉันคนแรกกลายเป็นหนุ่มกัญชัยว่ะ
มาอวยพรบอกฮะพี่หนุ่มเธอไม่ต้องมาอวยพรให้ฉันรวยต้องดังแล้วมันผ่านจุดนั้นมาแล้วขอให้ฉันมีผัว
ไม่โอมาบอกว่ามีความมีความสุขมากนะ

สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะอะไรอย่างนี้

การรับมาดาม เขาหวานกันต้อนรับ
ไม่ใช่หวานก็แค่บอกว่าเออเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะกว่า

ไม่ไปสักทีใช่ไหมคะ มันไม่ไปอะแต่ฉันเชื่อว่าสงการได้เล่นน้ำอะ
หลายคนหวาดภาวะกันไปหมดเลยเพราะว่าคนนั้นก็ติดคนนี้ก็ติด
ไม่ต้องไปพูดว่าใครติดแล้ววันนี้หมอแม้กระทั่งหมอเองกัญชัยกำเนิดพลอย
บอกว่าอ๋อไม่ต้องกลัวติดกันทุกคน อืมใช่ก็จริงจริงเหมือนเหมือนปีที่แล้ว
เขาออกมาพูดกันแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ต้องห่วงติดแน่เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ถ้างั้นลองดูยอดวันนี้ก่อนยอดวันนี้เขาบอกว่ามันก็ยังไม่ได้สูงจนน่าตกใจ

เขาบอกว่า กระทรวงสาธารณสุขรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะคะ
อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ราย ป่วยยืนยันสะสมเนี่ย สองล้านสองแสนกว่ารายค่ะ
เสียชีวิตเพิ่มสิบเก้ารายนะคะ
ซึ่งนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า
คนที่ติดโอมิครอนในไทยตอนนี้เนี่ย สองพันสามร้อยสามสิบแปด คนแล้ว
เชื้อกระจายไปจากตอนแรกอยู่ที่แค่ประมาณ สิบยี่สิบ จังหวัด
ตอนนี้ ห้าสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศแล้วนะคะ
ภาพรวมเนี่ยคือคนติดโอมิครอนเพิ่มขึ้นเยอะ
แต่ยังไม่ส่งผลถึงผู้เสียชีวิต
คือแปลว่าคนที่ติดโอมิครอนเนี่ยยังไม่มีรายไหนเสียชีวิตในไทยนะคะ
ส่วนร้อยละแปดสิบตอนนี้คนที่อยู่ในโรงพยาบาลที่ติดโควิดเนี่ย
ยังคงเป็นสายพันธุ์เดลต้าอยู่ค่ะ
ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าเน้นเฝ้าระวังกลุ่มผู้สูงอายุ
กลุ่มที่มีโรคประจำตัวหรือว่าผู้หญิงที่ตั้งท้อง
เฝ้าระวังอาการว่าจะรุนแรงไหมจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ

มันขึ้นสองขีด หลายคนเลยตกใจว่าอ้าวใช่
อย่างนี้ฉันใช้น้ำปลาปลาไม่ได้แล้วสิมันมีโควิดปนเปื้อนหรือเปล่า
ไม่ใช่ หมอแหลปแพนด้าเขาออกมาพูดแล้วนี่
ใช่ค่ะหมอแหลปเอาพูดบอกว่าเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนนะ
มันคือการใช้เครื่องตรวจผิดประเภทไงเพราะฉะนั้นผลที่ออกมาเนี่ยใช้ไม่ได้
คือหมอแหลปอธิบายละเอียดมากนะคะแต่เอาอย่างนี้คร่าว
จะมีเหมือนเป็นก้านคัตเติ้ลบัตรที่เอาไว้แห่สารคัดหลังในจมูกใช่ไหมคะ
แล้วก็มีเหมือนเป็นน้ำใสที่เขาให้มาเป็นน้ำยาในการตรวจ
ก่อนที่จะหยดลงไปในเครื่องตรวจที่จะให้รอดูว่ามันขึ้นกี่ขีดกี่ขีด
แล้วไปใช้น้ำอย่างอื่นจริงไม่ใช่มีแค่บ้านเราที่ลอง
เมืองนอกเขาก็มีเหมือนกันเอาเครื่องดื่มเอาอะไรมาลอง
มันก็ขึ้นสองขีดเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นการใช้ผิดประเภท
พวกเครื่องดื่มต่างเนี่ยมันจะไปทำเขาเรียกว่าทำปฏิกิริยากับค่าความเป็นกรดเป็นด่างอะค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเขาให้อุปกรณ์อะไรมาช่วยใช้แค่อันนั้น
ไม่ต้องเอาอันอื่นไปใช้แล้วก็อย่าใช้ข้ามบริษัทกันด้วย
ก็ไม่ได้เหมือนกันของใครของมันค่ะ
แต่หน้าหมอแหลบเมื่อกี้นี่นี่ดูดูนะเห็นไหมนู่นนู่นนู่น
น่ากลัวโควิดอีกนะ หมอลำเหมือนไม่ค่อยได้นอนอะ

เหรอคะ อ๋อทำไมพี่หนุ่มรู้อะคะ อ่า

คุยแต่เป้ไล่นี่เดี๋ยวต้องมีนัดกันอีกแล้ว

เมื่อวานที่มีคนแชร์รูปกันที่บางละมุงอะ

คนไปต่อคิวกันเหมือนเข้าโรงแรมอะ
คือเหมือนเหมือนพอมันปิดปีใหม่กันไปใช่ป่ะคะ

ที่พัทยาเนี่ยเขามีจุดตรวจฟรีให้สี่จุด

แต่ทีนี้มันมีเคสที่ผู้หญิงคนนึงอายุห้าสิบปี
รู้ตัวว่าเป็นโควิดเพราะว่าพยายามหมั่นดูแลตัวเองแหละเขาก็เลยตรวจ เอ ที เค เองแล้ว
พอรู้ผลว่าตัวเองขึ้นสองขีดติดโควิดปุ๊บ อุตส่าห์เก็บของเก็บทุกอย่างไปหาหมอที่โรงพยาบาลโดนปฏิเสธ โดนปฏิเสธไม่ให้รับการรักษาสุดท้ายต้องมานั่งรอ
อยู่ข้างถนนเพราะไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ยค่ะ อืมสงสาร

มันกลัวว่าสถานการณ์มันจะกลับมาเป็นเหมือนช่วงก่อนหน้านี้
ที่โรงพยาบาลล้นรับผู้ป่วยไม่ไหว
แล้วก็จะต้องมีคนมารอรับการรักษาอยู่แบบนี้นะคะ
ที่ทางน้องมิ้นบอก สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ที่วันนี้มีผลออกมา
ว่าคนติดเนี่ยจริงมันเป็นมันเป็นยอดของเจ็ดวันก่อน

แล้วก็มาปล่อยวันนี้ ใช่เขาต้องประเมินอย่างนั้นไง อ๋อเหรอ
เพราะว่าเส้นได้ยังออกมาบอกเลยว่าวันนี้เมื่อวานรับสายแทบแตก
จะเป็นสามพันได้ยังไง คือมันไม่ใช่ว่ามันเป็นวันต่อวันไง
ตัวเลขตัวนี้ไม่ใช่วันต่อวัน เออ มันเป็นมันเป็นก่อนหน้านี้อืม
ประมาณสักห้าหกหรือเจ็ดวันประมาณอย่างนี้
แล้วถึงจะมาบอกวันนี้ว่าเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันต้องมีการเฉลี่ยนับวันด้วย
ว่าคนติดทั้งนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยมันมีแบบมีมีระยะแกปของเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากปีใหม่นับอีกเจ็ดวันถึงสองอาทิตย์

ซึ่งถ้าสมมุติเราเอาจริงวันนี้กระทรวงสาธารณสุขเขาออกมายืนยันอย่างแน่นอนว่านี่คือการระบาดระลอกที่ห้าของประเทศไทยแล้ว
สูงกว่าสามพันคือเขาก็ไม่ได้บอกตัวเลขที่แบบว่าเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะแต่วันนี้ที่ตรวจแล้วเนี่ยสูงกว่าสามพันเขาก็ว่าอย่างนั้น
แต่เขาเชื่อกันนะว่าโอมิครอนมันจะทำให้แบบเหมือนแบบว่า มันจะจบ จบเร็ว

คือตอนนี้ทางเมืองนอกอะไม่มีไม่มีใครยกระดับมาตรการเลยนะคะอังกฤษยังคงเดินหน้า
แบบเปิดการเรียนการสอนตามปกติฝรั่งเศสก็ใช่ยังแข่งได้แข่งได้
ฝรั่งเศสนี่คือล่าสุดออกมาบอกเลยว่าใครฉีดวัคซีนครบแล้ว
ให้คุณเป็นผู้เสี่ยงสัมผัสกับผู้ป่วย
ไม่ต้องกักตัวไม่ต้องกักเลย

ให้กักสิบวันเจ็ดวันห้าวัน
อืมคือเหมือนเขาบอกว่าตอนนี้โฟกัสแค่ว่า

สูงวัยโรคประจำตัว โรคร้ายแรง

ฟังแล้วก็น่ากลัวเฮ้ยในที่สุดแล้วไม่ต้องห่วงหรอก

เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาขอให้พลูฟออกมาก่อนว่า
ในที่สุดแล้วห้าโรคไร้แรงนะฮะ
แล้วก็คนเท่าคนแก่คนภูมิคุ้มกันต่ำทั้งหลาย

แต่ตอนนี้ถ้าสมมุติเราเห็นยอดผู้เสียชีวิตอะ

เพราะฉะนั้นคือต้องไปบูสต์วัคซีนด้วย
นะครับเพราะวันนี้อาจารย์ธีรวัตรเหมจุธาท่านก็ออกมา

คนที่ไปบูสวัคซีนเข็มสาม

มันสามารถแบบว่าช่วยดูแลตัวเราเองได้หกสิบ
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะสำคัญ ค่ะ

ลองตอนนี้ก็ลองไปฉีดใต้ผิวหนังก็ได้นะ

คือคือคือตัวพี่เองเนี่ยก็พอดีได้คุยกับทางอาจารย์หลายท่าน

ถ้าเกิดว่าใช้ฉีดเข้าไปตรงเลยเป็นเข้ากล้ามเนี่ย
มันต้องใช้ ศูนย์จุดห้า ถูกไหมฮะ ปริมาณ ศูนย์จุดห้า แต่ของพี่เนี่ยใช้ไป ศูนย์จุดหนึ่ง ปริมาณ
หนึ่งคือนิดเดียวแล้วก็มันจะมีเหมือนกับคล้ายปลูกฝีขึ้นมาที่ที่แขน

สักพักมันก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็จะหายไป
หลังจากนั้นผ่านไปสองสัปดาห์พี่ไปตรวจภูมิจากเมื่อก่อนที่ได้
สองของพี่ขึ้นไปนู่นน่ะหลักแบบห้าหกพัน อืม
ก็ในมุมที่พี่ถือว่าถือว่าเยอะแล้วนะ
เพราะว่าจริงถ้าไอ้สองเข็มแรกมันแทบจะต้องทิ้งไปเลยล่ะ

แล้วก็บางคนที่ไปฉีดนะฮะก็ขึ้นมาเป็นหลักหมื่น

บางคนไปฉีดไฟเซอร์ใต้ผิวหนังเข็มที่สาม

ซึ่งก็พอกับคนที่ไปฉีดเข้ากล้ามเหมือนกัน

ทางฝั่งของอาจารย์ธีรวัตรกับทาง หมอเขต
ที่เป็นเป็นผอโรคโรคทรงอกโรคหัวใจผมจำไม่ได้ขออภัยด้วยนะ
แกก็ไปวิเคราะห์มาแล้วเหมือนกันคือหมอเขตก็บอกว่ามันพอกัน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องฉีดฉีดเข้าใต้ผิวหนังก็ได้เหมือนกัน
คือสำหรับผมผมฉีดเข้าใต้ผิวหนัง
คือเขาป้องกันตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยกลัวว่าจะแพ้
หรือว่าฉีดเข้าไปแล้วจะมีอาการหรือบางคนแพ้อาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็อนุญาตให้ฉีดใต้ผิวหนังได้

แต่แน่นอนวันนี้คนก็เลยถามว่าเฮ้ยถ้าสมมุติ

ซึ่งวันนี้ทางรัฐบาลก็ออกมายืนยันว่ายังรักษาฟรี

แต่ข่าวหนึ่งข่าวที่มันไม่ฟรี

แต่โรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลสนาม
หรือแบบว่าหน่วยต่างของรัฐบาล

รัฐบาลก็ออกมาพูดชัดเจนเลยว่ายังรักษาฟรีอยู่
แต่เขามีการเฝ้าระวังการกลายพันธุ์ตัวใหม่ใช่เหรอคุณแม่?
เขาก็บอกตอนนี้กำลังเฝ้าระวังว่ามันจะกลายพันธุ์ไปถึงไหนไง
เขาให้ระวังว่ามันแบบอาจจะแบบมีการกลายพันธุ์ได้อะไรอย่างเงี้ย

เขาบอกให้เราดูที่แอฟริกาใต้อย่างนี้

แต่ว่าก็ล่าสุดเห็นมีรู้สึกที่ไหนนะ
เขาติดเป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่
แล้วก็ติดติดโควิดด้วย

อิสราเอลเนี่ยคนแรกของโลกตามมาด้วยสเปน
คือติดทั้งโควิดกับไข้หวัดใหญ่พร้อมกัน

คือแค่ติดสองโรคพร้อมกัน
แต่ว่าต้องเฝ้าระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจ

กันตัวเองเนาะระมัดระวัง ไม่นี่คุณใส่เนคไททำไมเนี่ย มันเป็นชุดอย่างนี้เธอ อ๋อเพิ่งเห็นว่า มันหลายอย่างมากเลยนะมีทั้งฮูดด้วยมีทั้งเนคไทด้วย ฮะ คุณยืนดิคุณยืนคุณยืนดิ คนเยอะอะ เขาเป็นแฟชั่นเขาเป็นสายแฟร์หรือเปล่า
กะโหลกคุณเหรอเนี่ย เออ แล้วมันปิดมามันก็เป็นอย่างนี้แต่มันก็ปิดเวลาที่ไม่อยากเจอหน้าด้วยปิดมาก็เป็นอย่างนี้ อ๋อโอเคกะโหลก mastermind mastermind ใช่ไหม เขาเพิ่งซื้อให้ปีใหม่เธอไม่เป็นไรหรอก เธอเธอเธอไม่ต้องนะเธออ่านข่าวเนาะ mastermind ใช่ไหม รับนะ
ถ้าเกิดไม่ใส่แล้วโยนมานะ รอรับอยู่เลยนะ เอานะ
มือใส่ ไปครบทรงชาตินะครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
เราไปกันต่ออีกหนึ่งข่าวคุณหนุ่มกัญชัย
หญิงสาวลูกบ้านคอนโดเด็กที่เผยนาทีเหตุ
หมดทางสู้อะวันนี้อ่านข่าวแล้วอุ้ยเศร้าเนาะ อ่า

ฉันอ่านแค่แบบหัวข้อข่าวมาว่าวันนี้จะเป็นยังไงอีบ้า
มันก็มีกรณีของคอนโดแห่งหนึ่งนะครับ
ก็คือมีหัวหน้ารอปภคนหนึ่งก็ชื่อว่ามนตรีใหญ่กระโทก
คือมนตรีใหญ่กระโทกเนี่ยเอ่อวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
คือเขาได้รับแจ้งจากหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ในคอนโดแห่งนั้นบอกว่า
กรอนประตูเนี่ยเสียหลังจากนั้นให้ไปตามนะฮะ
เป็นช่างมาช่างก็มาเห็นไหมฮะ
พอช่างมาเสร็จเนี่ยทางฝั่งของมนตรีเนี่ยก็ยืนคุมอยู่
หลังจากนั้นพอเขาเปลี่ยนกรอนเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
ปิดลูกบิดเสร็จ ช่างก็กลับไปมนตรีก็เดินไปส่ง

พยายามจะเข้าไปนี่ตัดกลับมาปุ๊บมาเคาะแล้วเคาะเคาะ
ผู้หญิงก็ไม่รู้ไงผู้หญิงก็เปิดประตูให้เสร็จปุ๊บ
มนตรีก็ทลายเข้าไปเลย
เหมือนกับเข้าไปเข้าไปข้างในแล้วก็จับผู้หญิงเนี่ยใส่กุญแจมือ
แล้วก็ข่มขืนหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นเนี่ยก็ปลดกุญแจมือผู้หญิง
เพื่อเตรียมที่ว่าจะข่มขืนรอบที่สองตัวเองก็แบบเหมือนกับนอนพัก
ปรากฏผู้หญิงก็ฉวยโอกาสแล้ววิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือ
เนี่ยนะฮะอันนี้คือตอนที่มนตรีเนี่ยเดินออกมาแล้วนะฮะ
อ่าเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นผู้หญิงเนี่ยเขาไปแจ้งญาติ
ก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยมาที่เกิดเหตุ
พอมาที่เกิดเหตุปรากฏว่าไปเจอรอปภอีกคนนึง
รอปภกับทางนิติเนี่ยไม่ให้เขาเข้าไปที่คอนโด
เพราะรอพอโทรไปเช็คหัวหน้ารอพอก็คือมนตรี
ว่าจะให้เข้าไหมแต่มนตรีเนี่ยไม่รับโทรศัพท์

ให้ทางฝั่งตำรวจกับทางผู้เสียหายญาติผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปในคอนโด
เนี่ยครับทำให้มนตรีเนี่ยเขาหนีไปได้ อืม
หลังจากนั้นก็มีการประกาศตามหากันนะ

หลังจากนั้นมีการไปเช็คว่านายมนตรีคนนี้เนี่ยเป็นใครนะฮะ
ปรากฏว่าไปได้ข้อมูลว่าเขามีคดีติดตัวนะฮะ
ที่ต่ำอายุสิบห้าปี อืม
เนี่ยครับพ้นโทษออกมาเมื่อปีหกศูนย์หลังจากนั้นมา

คือมันก็มีแบบเนี่ยต่างนานาเนี่ย

กระทำชำเลาเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีที่จังหวัดสระแก้ว
ปีห้าหกติดคุกไปพ้นโทษมาปีหกศูนย์
ปีหกห้าบุกห้องข่มขืนสาวลูกบ้าน

ทางฝั่งของรบพอที่เขาเป็นลูกน้องที่อยู่เนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาแค้นใจมากเลยว่า
ไอ้คนนี้มนตรีเนี่ยยังอุตส่าห์ส่งข้อความบอกว่า
ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เขาถูกตบหน้า
เพราะญาติของคนที่เสียหายเนี่ยของผู้หญิงคนนี้

แต่จริงมากับตำรวจแล้วน่าจะ

ไล่ตั้งแต่นิติคอนโดเลยต้องจอ
ก็คือต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าโอ้โหมัน

เหมือนกรณีที่แบบตอนนี้คอนโดก็ไม่ปลอดภัยแล้ว

มีการจ่อเรียกสอบนิติคอนโด
บริษัทรอปภที่เข้ามาดูแล

คือเขาบอกว่าเขาหลงรักผู้หญิงคนนี้มาสองปีแล้ว
แล้วก็ปรากฏว่ารอปภที่บอกว่าเป็นลูกน้องเมื่อกี้เนี่ย

เวลาผู้หญิงคนนี้ไปใส่บาทไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
เดินกลับเข้ามาแล้วเจอเขาเนี่ยก็ถามลุงกินข้าวหรือยัง

ซื้อน้ำมาฝากอะไรอย่างเงี้เขาเป็นคนที่ดีมาก
รอพอที่เนี่ยรักผู้หญิงคนนี้ทุกคนเลย
คือรักในที่หมายถึงว่าเขาเป็นคนดีนะ
แต่ว่ามีแค่ไอ้มนตรีคนนี้คนเดียวเนี่ยแหละฮะที่
ไปรักเขาฉันชู้สาวแล้วก็เข้าไปข่มขืนเขา
คนนี้นะครับคุณผู้ชมครับใครก็ตามแต่ที่เห็นนะฮะ
แจ้งตำรวจเลยนะครับหรือจะแจ้งมาที่ไทยรัฐทีวีก็ได้นะฮะ

ต้องตามหานะครับเป็นบุคคลอันตรายตอนนี้กำลังตามล่ากันอยู่นะฮะ
เพราะมันเคยก่อเหตุแล้วไปข่มขืนเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปี

ตามพรบของคนที่ต้องเป็นรอปภหรืออะไรอย่างนี้
เขามีออกมาเลยว่าถ้าเกิดว่าต้องโทษเรื่องกรณีของข่มขืนเนี่ย

ซึ่งวันนี้โฆษกตำรวจเนี่ยนะฮะของ
เขายอมรับเลยว่าอาจจะตกหล่นเกี่ยวกับการการที่จะรับรอปภเข้ามาตอนนี้

ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็บอกเลย
คือจริงแล้วเขาต้องมีระยะเวลาด้วยซ้ำไปถ้าเกิดทำก่อความผิดอื่นเนี่ย
อย่างน้อยสามปีแล้วถึงมาเป็นรอปภได้
แต่ถ้าเกิดไอ้กรณีต้องโทษเรื่องกรณีของอาญาเรื่องของการข่มขืนเนี่ยเขาห้ามเลย
กรมตำรวจสำนักงานตำรวจเขาบอกเลยว่าเนี่ยมีคดีมากกว่าสามแสนนะสาม
แสนคนที่จะต้องแบบว่าต้องเช็คทั้งหมดเลยเหมือนกัน
อาจจะต้องเรียกบริษัทรอปภทั้งหมดเนี่ยมาเช็คใหม่หมดเลยว่าเพื่อความปลอดภัยของคนเนี่ยอยู่ที่ไหน
แล้วคือชื่อรอปภเนอะรักษาความปลอดภัย
ก็ใช่ไงแต่กลับมาทำแบบนี้กับลูกบ้านซะเอง
แต่ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็คือได้มีการพูดคุยทางนิติแล้ว
แล้วก็ขอย้ายออกจากที่นี่ด้วย มันโหดร้ายอะ
ก็ต้องเอาคืนเขาอะเออขอบ้านอะตำรวจจับได้ไวนะคะ
น่าจะต้องได้เนอะ เป็นคนสาแก้วไปก่อเหตุสาแก้วก่อเหตุเนี้ย
ติดคุกไปแล้ว แล้วมีคดีอื่นด้วยนะไม่ใช่คดีแค่นี้เดียวนะ อืม
อืมมีคดีอื่นอีกเนี่ยสองสามคดีนะ ตอนนี้ยิ่งหลบอย่างนี้น่ากลัวเนอะ
ใช่สะแก้วจริงจริงก็ใกล้ชายแดนอยู่เหมือนกันนะคะอืม
ก็อาจจะไม่รู้แหละเอาอีกสิ่งหนึ่งที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะ
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ก็ไม่รู้กำลังจะอ่าน เขาเป็นใครฮะ อ๋อเหรอ
ผมก็คิดว่าที่เมื่อกี้คุณบอกให้ผมเล่าสิผมก็เล่าเลยผมก็พูดเลย
ไม่ต้องมานั่งคอยดู คุณก็ต้องอ่านคุณก็ต้องทำความเข้าใจกันมันมา
แล้วอยู่ดีคุณจะบอกว่าไม่รู้จะไม่ได้อ่าน ก็กำลังจะอ่าน
ก็เป็นยูทูปเบอร์คนหนึ่งที่เขาบังคับให้คนใส่นวมจบไหม
จะฟังรายละเอียดก็นั่งเงียบแล้วก็นั่งฟังมันกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ต
เขาพูดถึงกันเป็นอย่างมากมากเลยเนี่ยหลังจากยูทูปเบอร์ดังรายหนึ่ง
มียอดผู้ติดตามเนี่ยเกือบห้าแสนคนนะฮะ นี่คลิปที่เกิดขึ้น
ลงคลิปผ่านเพจเฟซบุ๊คของตัวเองพร้อมระบุข้อความว่า
พวกมึงมันสมควรโดนวันนี้ผมเสียใจกับลูกน้องมากครับนี่
เออเออเออนะโดยช่วงต้นของคลิปยูทูบเบอร์รายเนี้ย
ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าเดี๋ยวผมจะไปสั่งสอนลูกน้องซะหน่อย
เพราะว่าอย่างงั้นบอกเลยว่าบางครั้งอะ
มันฟังแต่มันไม่ทำตามเพื่อนเพื่อนผมอะไม่รุนแรงนะ
แต่คลิปนี้ต้องสั่งสอนปกติแล้วผมเป็นคนใจดีตลอด
ถ้าไม่สั่งสอนเดี๋ยวมันไม่รู้ แล้วเขาใส่เสื้อหน้ามดดำเหรอ
บ้า เขาใส่เสื้ออะไรเธอ ตัวอะไรอะ ลิงเหรอ? ฮะ
หน้าอะไรวะ ไม่ใช่ หน้าหมาเปล่า ลิง อะไร อีบ้า พี่หนุ่ม
เอ้าก็ไม่ใช่หน้ามดดำผมไม่ใช่หน้ามดดำผมก็ผมเป็นหน้าหมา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
วกันเลยพร้อมกับปล่อยมัดรัวต่อยเลยหน้า
ที่ลำตัวของลูกน้องทั้งสามคนเลย
หลังจากคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปนะฮะ
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลย
โดยส่วนใหญ่บอกเฮ้ยมันรุนแรงเกินไปเธอ

ผมถามว่าเขาว่ายังไงต่อจบแล้วใช่ไหม

บางคนบอกว่าเฮ้ยแต่ทั้งหมดจริง
สลัดนี่เธอคำถามดีมีสาระนะโอ้ยเดี๋ยวนี้คนทำคอนเทนต์อย่างนี้บ่อย

เอาเงินไปแล้วก็ถ่ายไว้แล้วก็ไปลงสร้างคอนเทนต์ ถูก
ก็เลยก็บอกสรุปแล้วไม่ต้องไปคิดเยอะ
ฉันเชื่อว่าไม่มีใครยอมยอมยอมให้ต่อยง่ายหรอกแม้จะได้เงินเดือนถูกไหมล่ะ
เขาก็เลยคิดว่าน่าจะทำคอนเทนต์กันหรือเปล่าเพราะเขาเป็นยูทูบเบอร์อาชีพอาชีพหลังเขาคือยูทูบเบอร์
ต้องทำยังไงได้อย่างนี้คลิปเขาก็ดังขึ้นมาเองเลย
เรายังต้องเอาคลิปเขาขึ้นมาอ่านเลยถูกต้องไหมล่ะ
แต่บางคนก็บอกนะคะว่าบางทีทำคอนเทนต์บ้งเยอะก็มีเหมือนกัน
เยอะบางทีบ้งแล้วแบบดับไปเลยก็มีเหมือนกันก็ต้องเลือกกันดีดี
เมื่อก่อนอะทุกวันนี้ก็จะเป็นแรงทุกวันคอนเทนต์เมื่อก่อนมาฆ่าหมาฆ่าแมวฆ่าสัตว์ฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะหมด
จนมันน่ากลัวน่ากลัวนี่เป็นแนวแบบว่าช่วยเหลือแล้วก็ถ่ายคลิปเนาะ คนดี

อันนี้คอนเทนต์หรือเปล่าไม่คอนเทนต์ฉันเห็นแล้วกำลังปล่อยปลาอยู่เนาะ ไม่น่าคอนเทนต์ ไปดูไปดูไปดูคลิปสาวกำลังจะปล่อยปลาเจอเรือพุ่งมาชนโป๊ะหวิดถูกเฉียวชาวเน็ตเขาเสียงแตกกันนะนี่นี่มาละ มาละ ปาดมาเลย
แล้วเพื่อนคนที่ถ่ายคลิปไม่เห็นเหรอ นี่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่เขาพูดถึงกันเยอะนะครับ
เมื่อผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่กำลังปล่อยปลาที่โป๊ะท่าน้ำ
วัดเทวราชกุญชรวรวิหาร
ระหว่างนั้นปรากฏเรือด่วนเจ้าพระยาครับบรรทุกผู้โดยสารหลายคนพุ่งตรงเข้ามา แล้วท้ายเรือเนี่ยปัดเข้ามาจะชนโป๊ะ
ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยหญิงคนนี้กำลังจะปล่อยปลานะฮะ

อะไรนะคะ
เสียงได้ไหม ตกใจเมื่อกี้ อันนี้คือตกใจเหรอคะ
เสียงนี้ใช่ไหมไหนไหนไหนทำสิ

ไม่เอาอะ เนี่ยนะฮะ
โดยคลิปดังกล่าวนะครับมีชาวเน็ตเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ

บอกว่าโป๊ะดังกล่าวเนี่ยเป็นท่าเรือไม่ควรจะไปปล่อยปลา
หรือไปทำอะไรสิ่งใดตรงนั้นเพราะมันทำให้เกิดอันตรายได้นะ
เขาจะมีที่ปล่อยปลาอยู่แล้วที่วัด อ่าขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาแย้งบอก
โป๊ะดังกล่าวไม่ใช่ท่าเรือโดยสาร แต่เป็นท่าน้ำของวัดเป็นที่ปล่อยปลา
ที่เปิดให้มาทำบุญปล่อยปลาได้ เอาล่ะสิ ไม่ถ้าน้ำท่าน้ำของวัดเทวราช
จะมีไอ้นั่นน่ะเป็นเหมือนลางปล่อยปลาไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะล่าสุด
เจ้าของคลิปออกมาโพสต์ชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่าท่าน้ำดังกล่าว
เป็นของวัดที่ใช้ทำบุญปล่อยปลา มีคนจำนวนมากรู้จักกันดีว่า
เป็นที่ปล่อยปลามดดำก็รู้เห็นไหมส่วนประเด็นที่ว่า
ไม่ได้ใส่ใจสิ่งรอบข้างแล้วก็ไม่ระมัดระวังเนี่ย
คือนั่งอยู่บนโป๊ะกำลังตั้งใจกรวดน้ำไปให้มดดำ
อีบ้า อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้มดดำ ตั้งใจอธิษฐานอยู่
แล้วก็กำลังมีสมาธิยอมรับว่าไม่ได้ฟังเสียงอะไรทั้งนั้นเลย
ไม่ได้ใส่ใจสิ่งรอบข้างเพราะไม่คิดว่าเรือเนี่ย
มันจะพุ่งมาชนที่โป๊ะแบบนั้นแล้วก็ไม่เคยประสบเหตุแบบนี้มาก่อนด้วย
สำหรับคนที่บอกว่ามัวแต่ถ่ายคลิปไม่ช่วยแล้วก็ไม่บอกนั้น
เพื่อนเป็นคนดึงเราออกมาก่อนที่เรือจะกระแทก
ถ้าไม่อย่างนั้นเราคงเป็นอะไรมากกว่านี้อยากให้มองอืม
อยากให้ดูเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้ระมัดระวังกันทุกคนทุกฝ่าย
เรามีเจตนาที่ดีอย่ามาดราม่า หรือว่ามาคิดร้ายกันอืม

เหมือนกับบังคับเรือลำบากบังคับเรือไม่ได้ทั้งทั้งน้ำและทิศทางลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรือมันก็เลยพลาดมาชนกับ มาชนกับท่าน้ำของวัดนะคะ
คือถ้าถามว่าโดนตัวเนี่ยคงไม่โดนหรอกเพราะว่าเราอยู่ในโป๊ะ
นั่งอยู่โป๊ะเรือกระแทกขอบโป๊ะแต่แรงกระแทกเนี่ย
มันทำให้เราตกน้ำได้เพราะมันกระแทกแรงจริงแล้วเราก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรที่ที่ทางร่างกายจริง
แต่ว่าในด้านจิตใจก็คือมันก็หวาดเสียวมันก็ตกใจมากๆกับกับเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ที่เจตนาของการโพสต์ก็คือว่าเราอยากให้เป็นอุทาหรณ์
แล้วอยากให้เขาได้รู้ว่าพนักงานของเขาเรือของเขาขับแบบนี้แบบนี้หากมันเกิดเหตุขึ้นอีกอะ
มันไม่ได้โชคดีเสมอไป ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทุกความห่วงใยและท่านที่เข้าใจนะคะ
และขอชี้แจงประเด็นดราม่าดังนี้นะคะ ที่ว่าตรงนี้เป็นท่าเรือหรือเปล่า
เป็นท่าที่ปล่อยปลาหรือเปล่านะคะท่าน้ำหน้าวัดเทวราชกุญชรเป็นท่าที่ใครหลายๆคนรู้จักดีนะคะ
เราจะไปทำบุญปล่อยปลา มีคนจำนวนมากมายรู้จักกันดีนะคะ ว่าเป็นที่ปล่อยปลา
ประเด็นที่สองนะคะที่บอกว่าเราไม่ได้ใส่ใจสิ่งรอบข้างไม่ได้ระมัดระวังเลย
คือเรานั่งอยู่บนโป๊ะค่ะเรากำลังตั้งใจกรวดน้ำตั้งใจอธิษฐานมีสมาธิอยู่
เรายอมรับว่าเราไม่ได้ฟังเสียงไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นเพราะไม่คิดว่าเรือจะพุ่งมาที่โป๊ะขนาดนั้น
และเราก็ไม่เคยเจอนะคะ และประเด็นที่สามค่ะที่บอกว่าเพื่อนมัวแต่ถ่ายคลิปไม่ช่วยเลย
ไม่บอกเลยนะคะเราอยากจะบอกเพื่อนเป็นคนดึงเราออกมาจากตรงนั้น
ก่อนที่เรือจะกระแทกนะคะ ไม่เช่นนั้นเราคงจะอาการหนักกว่านี้หรือเป็นอะไรไปมากกว่านี้
อยากให้มองอยากให้ดูเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้ระมัดระวังกันทุกคนทุกฝ่ายค่ะ
นั่นคุณแม่เห็นไหมเขาก็บอกว่าทำไมเพื่อนไม่ช่วยดึงเดี๋ยวเขาบอกแล้วดึง
เพื่อนดึงถ้างั้นนางตก เพื่อนดึงเพื่อนดึง สมมุติถ้าคุณแม่เป็นคนปล่อยปลาแล้วพี่หนุ่มเป็นเพื่อนถ่ายคลิปอยู่พี่หนุ่มทำไง
ถามถ้าผมถ่ายคลิปเหรอผมถีบ ถีบมดดำถีบให้หลบไป ถีบใครคะ
มดดำระวังปึ๊บ เออกูว่าต้องเผลอถีบกูเลย
ตีนต้องมาก่อนแล้วล่ะ หนุ่มฉันรู้ดีเลยอะหนุ่มหนุ่มอีอีแวงเอ้ยฉันรู้เลยถ้าเป็นฉัน

หนุ่มถีบกูแน่ถีบใส่เรือด้วยดีไม่ดี ไปกับเรือเลยไปกับเรือ

รายการอ่านข่าวกันเองมันมันก็ไม่พูด

นั่นของจริงใช่ไหมของจริงถ้าไม่คุยกันนะของจริง

แต่ฉันก็เข้าใจไงเมื่อก่อนคือฉันไม่รู้ไงว่าการหลับตอนเย็นเป็นไง
จนมีอยู่วันหนึ่งอะหลับตอนเย็นฉันถึงอ๋อฉันเข้า
แต่ตอนนี้อยากกินพาราแปดชั่วโมงมากปวดหัว
จริงว่านางหลับตอนเย็นแล้วเป็นยังไงฉันรู้แล้ว

เมื่อกี้ก็เพิ่งตรวจมาเนี่ยก็ตรวจมาก็กลัว

ช่วงแบบสองสามวันนี้เจอคนเยอะด้วย

คือเหมือนตอนนี้จริงว่าคนอาจจะไม่ค่อยกลัวติดมาก
แต่พอติดปุ๊บเนี่ยสังคมรังเกียจ
สังคมรังเกียจ แต่เอา จริงนะถ้าสมมติไม่ติดเราก็ต้องไปบูธ เออมัน กลายเป็นแบบนั้นน่ะ

ถ้าสมมุติฉันบูธเพิ่งเมื่อธันวาใช่ไหม

คือมันก็ วันก่อนคุยกับนางอะ
มีนี่ไงคุณเป๊กอะคุณเป๊กสัญชัยก็ห้าแล้วใช่ไหม ก็บอกพี่เป๊กแต่ห้า เป๊กเป๊กไปว่าจากว่า

คือประเด็นแค่วันนี้ที่คนเขาไม่กล้าฉีดว่า

คุณคุณคุณสะสองใช่ไหม เดี๋ยวกำลังจะสามอันเนี้ย

สองถึงสาม เพราะว่าพี่มดเขาชวนหนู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

บ้านกันให้หมดห้ามออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย จบอะไรอย่างงี้ อย่าเพิ่งใครอย่าอย่าเพิ่ง ไปหมูหน่อยหมู
เป็นตัวอย่างกันนะคะใจเย็นดูแลสุขภาพกันด้วยดูเรื่อง
กันหน่อยสุขภาพใจของเกษตรกรคนขายหมูนี่ต้องดูแลหนักเลย
เพราะตอนนี้หมูย่างเมืองตรังของขึ้นชื่อ ใช่ใช่ ขึ้นสองร้อยบาทเนาะ
หมูเชียงใหม่ขึ้นขึ้น หลายร้านไม่ไม่ไหว คือตอนเนี้ยอะไรที่เป็นหมูอะ
ถ้าไม่อัพราคาอุ้ยอะไรคะ หมูพี่เห็นเป็นอะไรคะ นี่หมูเหรอ
พี่เห็นเป็นอะไรคะ เห็นเป็นหมา ไม่ไม่ไม่เห็นหัวไงเห็นแค่คือ
ดำบังหัวมันอยู่เมื่อกี้เห็นแค่ตัว คือเมนูอะไรที่เป็นหมู
เออตอนนี้หมูราคาขึ้นทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้น
ใครสู้ต้นทุนไหวก็ขออัพราคาใครสู้ไม่ไหวปิดร้านหนีกันไปเยอะมาก
แม้กระทั่งฟาร์มเลี้ยงหมูก็ปิด ใช่เขาบอกเขาสู้ราคาหมูหน้าฟาร์ม
เขาก็สู้ไม่ไหวค่ะคืออย่างที่เมืองตรังเนี่ย
ของชื่อดังเลยขึ้นชื่อคือหมูย่างเมืองตรัง
ใครกลับไปบ้านเกิดก็ต้องซื้อกลับมาฝากครอบครัวครอบครัวใช่ไหมคะ

ปิดหนีต้นทุนที่สูงไปก็หลายร้านแล้ว
เพราะว่าราคาหมูมันพุ่งจากเดิมกิโลละสี่ร้อยบาท
ตอนนี้ขึ้นเป็นสี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยคือขึ้นมาร้อยหนึ่งอะค่ะ
แล้วหมูหน้าฟาร์มก็ราคาพุ่งสูงด้วย

อะเดี๋ยวผมลองคำนวณตัวเลขเอาแบบง่าย
ต้นทุนคร่าวให้ฟังแล้วกันว่าตอนนี้
คนที่เขาทำประกอบอาชีพที่มันเกี่ยวกับเนื้อหมูมันลำบากแค่ไหน
ต้นทุนนะหมูย่างเอาหมูย่างหนึ่งตัวก่อน
หมูน้ำหนักแปดสิบห้ากิโลกรัม

เป็นเงินประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาท
บวกค่าแรงไปสองพันก็เป็นหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบห้า

น้ำหนักมันจะเบาลงจาก แปดสิบห้า

ใช่กิโลกรัมละห้าร้อยเป็นเงินเก้าพันบาทค่ะ

หัวหมูได้สามร้อยขาหมูได้หกร้อย

รวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท

ขายหมูย่างได้ตัวหนึ่งกำไรคือสามร้อยสี่สิบห้าบาท

วันนี้นั่งดูไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวันหรืออะไร
ที่เขาบอกไม่พอพี่แค่เตาย่าง

นั่งในไทยรัฐนะก็บอกนั่งดูไทยรัฐนิวโชว์
แต่เวลาไปนั่งอยู่ตึกแกรมมี่บอกดูจัด

เราก็ดูข่าวคัมมี่อะ

แต่พี่มดดูดูไทยรัฐบ่อยนะ

ประจำไทยรัฐ เออฉันดูทั้งวันด้วย

เป็นเป็นเหมือนกับผู้มีบุญคุณของมดดำมากเลยนะ

ก็บอกก็พูดให้ฟังไงคุณทำไมต้องสิ่งที่
ผมพูดคุณต้องคิดว่าผมแบบแฝงเลสไนอะไรตลอด เวลา แฝงอะไร อ๋อ เธอแฝงอยู่แล้วหนุ่ม เธอเพราะเธออีแหวงอีอำมหิต พี่หนุ่มแฝงจริงไหมไม่จริงยังนี่ยังอุตส่าห์ชม เขา ไม่จริงไม่จริง แค่มัน เป็นอำมหิตที่เกิดมาหล่อแค่นั้นน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเป็น สมการ ที่ว่า โอ้ ละคร แบบว่าเหมือนจะแขวะเขาแต่ว่าเขาหล่อ ผู้ชายอะผู้ชายถ้าหล่อ

ผ้านุ่มหอมอ่อนโยนจากธรรมชาติ อะ คุณการ อะไปเรื่องของคุณการเอ๊ะทำไมกูต้องอ่านเรื่องนี้ พี่หนุ่มสิพี่หนุ่ม อ้าว
ไปดูเรื่องของคุณการนะฮะการวิพากรนะครับคือก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเกิดขึ้น นะครับ
เป็นประเด็นที่หลายๆคนก็กำลังจับตามองอยู่นะครับเพราะคุณการเองเนี่ยก็ออกมาแล้วก็ต่อว่าต่อขานน้องดรีม
น้องดรีมเนี่ยเป็นแฟนของลูกชายที่ชื่อว่าเสือนะฮะคือคุณการเนี่ยไปโพสต์ในลักษณะที่ว่าน้องดรีมเนี่ยนะฮะ
เป็นปอบหยิบ นะฮะแล้วก็เหมือนแบบไป เอ่อเอาทรัพย์สินของลูกเขานะฮะ
เป็นผู้หญิงเหมือนกับไซส์ไลน์ ต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ดรีมเองก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยในรายการนะครับของโหนกระแสแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นแบบนั้น
นะฮะที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็เอ่อผมเองก็กึ่งกึ่งถามกึ่งให้ตอบเอง อืม ค่ะ
อย่างเช่นว่าอ่านี่เห็นไหมนาฬิกานี่ใส่เรือนสี่ล้าน อ่าเสือซื้อให้หรือเปล่าอืมอ่า
ว่าเขาไม่ได้ซื้อให้ก็แสดงว่าเป็นของครอบครัวเขา อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นการยืนยันไปในตัวว่าเขาก็มีเงินที่เขาจะซื้ออะไรของเขาได้เหมือนกัน
นะฮะรวมไปถึงเรื่องราวต่างนานาแต่ประเด็นเนี่ยมันวกกลับมาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเสือ
เพราะว่าเสือเองเนี่ยก็มีเรื่องของการวิวาทะกับคุณแม่ ค่ะ
ก็คือกรณีของเงินจำนวนนึงนะครับก็คือตัวเท่าที่ทราบมาคือทางคุณการกับคุณคุณคุณเสกเนี่ย
เขาจำเป็นที่ต้องใช้เงินก้อนนี้นะฮะ ปรากฏว่าทางเสือเองเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เซ็นให้กับพ่อแม่ อืม
ก็เลยมีการเหมือนทะเลาะเบาะแว้งกันในส่วนหนึ่งส่วนในเรื่องมันจะทะเลาะกันรุนแรงขนาดไหนเป็นเรื่องในครอบครัวนี้
ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกันนะฮะแต่ที่แน่ๆคือณตอนนี้เนี่ยตัวเสือแล้วก็ตัวน้องกวางซึ่งเป็นน้องสาวเนี่ย
ก็ออกมาจากบ้านของของการแล้วก็เสกแล้วก็ตัวน้องกวางเองถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปอยู่ที่บ้านของทางน้องดรีม
ซึ่งเป็นแฟนของเสือเขาก็ช่วยกันดูแล นะฮะทีเนี้ยในมุมของของดรีมเองเนี่ยในเมื่อเขาถูกถูกต่อว่าแล้วเขาก็เลยออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกด่าถูกว่าแบบนี้มันไม่แฟร์กับเขา
แล้วการเองเนี่ยก็มักจะใช้ สื่อโซเชียลเนี่ยในการด่าคนว่าคน นะเขาก็เลยไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับทางการนะครับในมุมของเสือเองเนี่ยก็ได้มีการไปร้องต่อศาลนะเป็นศาลครอบครัวว่าขอให้ทางศาลเนี่ยช่วยให้แม่เนี่ยไปตรวจ นะฮะไปตรวจสุขภาพจิตของแม่ว่าแม่ไม่สบายหรือเปล่า นะครับ
มารับแม่ไปโรงพยาบาลนะครับแม่ต้องการตรวจจริงๆถ้ามีปัญหาจริงหวังว่าเสือคงจะดูแลแม่ให้หายป่วยนะครับเพราะแม่ก็ไม่เคยตรวจก็จะก็ดีนะจะได้รักษาถูกจุดวันพฤหัสนี้ที่โรงพยาบาลมัน มโนรมมนารม นะบ่ายสองโมง แม่เองเนี่ยก็ไม่ได้กลัวว่าคนเป็นแม่จะป่วย ถค่ะ อืมอืม้าป่วยจริงๆก็ดีเสือจะได้ตอบแทนบุญคุณแม่ก็ครั้งนี้ถ้าตรวจเสร็จแล้วไม่ได้เป็นจะได้เลิกกลัวแม่นะ เมื่อวานแม่
ไลน์หาเสือว่าชอบบ้านหลังไหนเสือเลือกเลยแม่ จะไม่ยุ่งเพราะบ้านทุกหลังเป็นชื่อเสือทั้งสี่หลังไม่มีของพ่อของแม่เลยประเด็นที่แม่เข้าหาเสือไม่อยากให้ลำบากรู้ไหมว่าพ่อแม่ร้องไห้คิดถึงและสงสารเสือกับน้องแล้วเสือตอบพ่อยังไงทำไมไม่พูดล่ะไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยนะฮะแอืม ล้วยังบอกนะว่าพฤหัสนี้นะครับบ่ายโมงตรงเนี่ยมารับแม่ที่บ้านพาไปตรวจสุขภาพจิตตามที่เสือต้องการแล้วถ้าหมอวินิจฉัยว่าแม่ปกติก็คงเลิกกลัว

สนิทของคุณการแล้วก็เป็นผู้จัดการของเสือมาก่อน

คุณเอมมี่อมรวันผู้ จัดการของ เสือ เสือหล่อนะ

พี่หนุ่มเครียดจริงเครียดแบบจริงจัง

เสือไม่โอเคเสือสามารถลงเวทีได้เลยนะ
พอจบรายการเอมมี่ยิ่งเชื่อพี่หนุ่มเครียดจริง

รู้จักมาอีกยี่สิบปีพี่หนุ่มจะไม่โทรมาหาตอนดึก
เสียงแรกที่ได้ยินคือน้ำเสียงแบบโคตรเครียด

พี่ทำดีที่สุดแล้วพี่คือสุดยอดพิธีกรที่มีจัญญบันที่สุดแล้ว

ในฐานะที่คนดูยังไม่รู้เรื่องนี้นะคะ

ตอนเช้าพี่โทรหาเขาตอนประมาณสัก

คือที่พี่โทรไปเนี่ยเป็นเพราะว่า
พี่รู้ว่าวันนี้เมื่อวานนะหมายถึงเมื่อวานนะ

ถ้าอย่างนั้นพี่โทรไปเพื่อจะติดต่อการดีกว่าไหม

เพราะว่าถ้าเกิดเสือขึ้น

อืมเพราะเหมือนกับเอาเอาลูกเนี่ยมาด่าแม่ออกรายการ

มันให้ข้อมูลแค่ด้านเดียวมันก็ไม่ได้

การเขายังไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย

พี่ก็เลยถามข้อมูลบางข้อมูลกับทางเอมมี่ไปว่า

เพราะการไม่ได้มาพี่ได้ถามแทนให้
อันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่โทรไปเอาข้อมูลกับเขา

ตรงที่ว่าเมื่อวานนี้มันมีประเด็นก็คือ

ว่า น้องคบกับแฟนดรีมมากี่ปี
ต้องเลิกกันแล้วกับแม่ที่เลี้ยงมายี่สิบห้าปีล่ะ
น้องจะยังไงจะกลับไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วผมไม่ได้ไปริดรอนสิทธิ์
หรือไปด้อยค่าสิทธิ์ของทางฝั่งของเสือเลยนะ
เพราะผมเองก็สอนลูกในลักษณะที่ว่าทุกคนต้องมีสิทธิ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ค่ะ
มายูก็มีสิทธิ์นะพ่อก็มีสิทธิ์ที่พ่อคือทุกคนมันต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
เสือเองเนี่ยเขามีแฟนก็ต้องเป็นเรื่องของเขา
แต่ไอ้สิ่งที่พี่ถามไปเนี่ยบริบทมันมันมันกว้างกว่านั้น
บริบทที่มันกว้างกว่านั้นคืออะไรคือ
มันหมายความว่าถ้าต่อไปเนี่ยทั้งคู่

ใช่ไหมฮะที่ถามว่าเออจะคบอีกนานไหม
ต้องคบอีกนานเนี่ยมันต้องมีเรื่องของครอบครัวมาอยู่ร่วมกัน
ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าวันนี้มันลอมชอมกันได้
มันคุยกันได้ก็ไปคุยกันซะ
แต่ถ้าเกิดว่าการจะออกมาบอกว่า

อันนี้พี่ไม่เห็นด้วยเพราะมันเป็นสิทธิ์ของลูก

ถ้าเกิดว่าเสือมันจะเสียใจ
การก็มีหน้าที่ต้อง ปลอบลูกเท่านั้นเองดูแล

ที่ผมก็พยายามนำเสนอแบบแต่บางคนอาจจะเข้าใจผิด
เพราะว่าด้วยการที่ดูแบบรายการมันรวบรัดปุ๊บ
ปุ๊บอะมันก็อาจจะแบบไม่เข้าใจทั้งหมด

เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็มีการไลฟ์บอกไป
ตกกลางคืนปุ๊บผมก็โทรไปผมก็มองว่า
เรื่องนี้ อยากจะรู้เหมือนกันว่าการจะออกมาพูดไหม
ก็คือแต่คือผ่านคุณเอมมี่
ติดต่อการไม่ได้ผมโทรหาการประมาณเกือบสิบเที่ยว

ผมก็อยากให้การเขาออกมาพูดอีกมุมหนึ่งของเขา

ก็ติดต่อการไม่ได้ก็เลยโทรไปหาเอมมี่

ที่ติดต่อการได้ไหมที่พี่โทรไปอาการไม่รับเลย
เอมี่ก็บอกโอเคเดี๋ยวเอมี่จะบอกให้
ก็เลยไปบอกทางฝั่งของการว่าให้คุยกับพี่ การก็เลยส่งข้อความกลับมาหาพี่ อืม อะไรแบบ
ส่งมาเขาก็ส่งข้อความมาเป็นคำพูด

เป็นเสียงเลยคือคืออะไรนะฟังได้

คือพี่ว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่การคุยกับพี่อะ
คือมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องต้องปิดบัง
คือทางการแกก็ส่งมา

เพราะว่าตรงนี้เขามีโมเดลลิ่งคุณแม่

แต่แค่อยากรู้ว่าเขาบอกว่าพี่หนุ่มเสียงเครียด

แบบนี้ใช่ไหมคะก็ไม่ดูเครียดนะ
พี่ก็บอกเขาบอกว่ามีน้องบางคนเขาเข้าใจผิด
เขาคิดว่าเออพี่แบบไปเทคไซต์ไปอยู่ฝั่งของการ

เพียงแต่ว่าการเขาไม่ได้อยู่บนเวที

มาถามเสือมาถามทางฝั่งของผู้หญิง
แต่ในมุมกลับกันประเด็นเมื่อวานมันคือ

ว่าตัวเองไม่ได้เป็นอย่างที่การกล่าวหา
ถูกป่ะคือนี่คือหลักสำคัญเลย

ไปเอาเงินเขาไม่ได้ไปไซส์ไลน์

พี่ไม่ได้อวยแต่พี่ถามเพื่อให้ตอบ

นาฬิกาคุณใส่นี่ นาฬิกาเรือนเท่าไหร่ฮะ

คนก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเฮ้ยสี่ล้าน
เสือซื้อให้หรือเปล่าเสือไม่ได้ซื้อให้

เขาบอกว่าที่บ้านเขาก็มีฐานะพอสมควร
คือทั้งหมดเนี่ยในสิ่งที่พี่ป้อนคำถามไปเนี่ย

น้องไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ไปเอาเงินเข้ามา

แต่ถ้าจะให้พี่ไปบอกว่า
เสือเสือต้องไปเอาผิดแม่ให้ได้นะ
เพราะแม่เนี่ยมาว่ามาว่าแฟนตัวเองเนี่ย

ถูกป่ะพี่ไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงอะมดดำ
พี่ก็ได้แต่พูดว่าลอมชอมกันนะ

อันไหนลดได้อันนี้มันสามารถแบบ

ต้องเอาให้เข็ดผมพูดได้นะ

ก็คือห้ามแม่มาด่าห้ามลูกมาด่าแม่เอา
ถึงบอกว่าเราทำละครกันแรงอะ

สรุปของตัวเองอะ ไม่แล้วน้องน้องบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำผมจะบอกตรงนี้ให้ฟังเลยนะ
การสัมภาษณ์คนบนรายการบนเวบนเวทีในรายการโทรทัศน์
เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะครับมันจะมีประเด็นเรื่องนี้อยู่
พรบควบคุมเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว ค่ะ
คือถ้าเกิดมีประเด็นผมโดนเลยนะวันนั้นเพราะฉะนั้นผมทำไม่ได้จริง
ต้องขออภัยด้วยหลายท่านแต่คุณผู้ชมบอกว่าอยากฟังค่ะ อยากฟังเสียงพี่การ
อยากฟังเสียงการใช่ไหม อ่า อะโอเค ก็ นี่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณและขอโทษ คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่า
การกับพี่เนี่ยจริงแล้วเนี่ยคนอื่นบอกพี่เทคไซส์การ
แต่พี่บอกเลยนะว่าการเขาชอบด่าพี่
เพราะเวลาที่พี่เอาอีฟมาออกเขาก็หาพี่ไปเข้าข้างอีฟ
ไม่เห็นใจเขาเขาก็ด่าพี่ไอ้พิธีกรนู้นอย่างนี้
ไอ้พิธีกรกระเทยมึงยังไม่ด่าพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออด่าบ่อยด่าแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็ส่งมาอย่างงี้ ขอบคุณและขอโทษพี่
นะคะ ที่เคย อ่า ด่าพี่ เพราะว่า การก็เป็นอย่างเงี้ยแบบบ้าๆบอๆแต่ว่า ถ้าเขาอยากให้ไปตรวจกันก็จะไปตรวจ
อาทิตย์เนี้ยอะฮะตรวจละมันมีอะไรดีสำหรับเขา ไม่มี
อะไรดีเลยแต่ว่าการเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าไม่เป็น อะเขาก็มา

ทุกครั้งที่เกิดกระแสโจมตี การก็สู้มาตลอด การก็ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ แต่ครั้งเนี้ย ก็บอกไปแล้วว่า ยอมแพ้เพราะว่า

คือเขาบอกเขาเรื่องนี้ธรรมดาเขาไม่เคยไม่เคยยอมแพ้เลย
เวลาใครมาว่าเขาเวลาใครมาด่าเขาเขาจะต่อสู้เขาก็เอาโซเชียลลุยตัวเองไง
เขาก็ไม่สนแต่อันนี้เขาไม่สู้กับลูกเขาบอกไงเขาแพ้อยู่แล้ว
แพ้ตั้งแต่คลอดเข้ามาแล้ว
นี่ที่เขาคุยกับพี่ส่วนตัวนะพี่ขอขออภัยนะการพี่เอามาเปิด
พี่ขออภัยนะจริงคือพี่พี่ก็ อยากให้รู้ว่าจริงแล้วคือ
พี่มีโอกาสได้พูดคุยผ่านทางนี้กันแต่ว่ายังไม่ได้โทรคุยกัน
แล้วในมุมของความเครียดที่เอมมี่ไปบอกว่าพี่เครียดมากพี่ไม่ได้เครียดเลย

พี่จะบอกว่าจริงแล้วนะอันนี้พี่บอกเลยหลายคนเนี่ย
ให้กำลังใจส่งกำลังใจมาเป็นกำลังใจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ

พี่ขอบคุณทุกคนแต่ผมโอเค
ผมผ่านอะไรมามากกว่านี้เยอะมาก

บางท่านบางคนอาจจะเข้าใจผิดในมุมที่ผมนำเสนอไป
ผมก็กราบขออภัยด้วยหลายคนที่ทำให้ที่หลายคนเข้าใจผิดนะ
ผมไม่มีเจตนาที่ทำให้รู้สึกว่า
ไม่สบายใจไม่ใช่เลย
ผมมีมุมของผมมุมหนึ่งที่ผมอยากจะทำให้แบบ

แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันสวนทางกัน

ไม่หรอกแต่เอาลูกมาด่าแม่ออกทีวีมันไม่ได้หรอก

แต่ในที่สุดให้เขาไปด่ากันในออนไลน์โอเค

พี่ไม่ได้เครียดไม่ได้เครียดเลยไม่ได้เครียดจริง

ใช่พี่กลัวแค่อย่างพี่กลัวเป็นโควิดตอนนี้ พี่ ปวดหัวส่วนถามว่า ส่วนไม่ส่วน ถามว่าพี่หนุ่มผ่านอะไรมาบ้างนะตัดกล้องมาที่โมดำค่ะ พี่หนุ่มผ่านอะไรมาบ้างคะแม่ ส่วนคนข้างๆคือ อยากติดโค วิดก็เป็นไปเลยไง กลับมาอะไรผ่านมา บ้างนะคะ พอไม่ต้องพูดละ ไป มิ้นไป อะ เรื่องนี้เนี่ย
เรื่องความรุนแรงในครอบครัวแบบที่แท้จริงเลย
แล้วรุนแรงถึงขั้นเด็กตายด้วย

เล่นมาตั้งแต่ช่วงประมาณวันสองวันที่แล้วแล้วนะคะ

น้องเสียชีวิตอยู่ในรถที่จอดอยู่

สภาพที่น้องเสียชีวิตคือเลือดออกปากออกจมูก
ชาวบ้านแถวนั้นเขาแจ้งตำรวจเขาบอกว่าเฮ้ยนี่มันผิดปกติ
ผิดปกติที่หนึ่งคือน้องถูกพ่อเลี้ยงกับแม่
สั่งให้นอนในรถมาเป็นปีแล้ว

แล้วอยู่น้องตายชาวบ้านบอกว่าทำร้ายเด็กหรือเปล่า
วันที่ตำรวจลงพื้นที่มาถึงเนี่ยนะคะ
แม่แม่แท้ของเด็กกับยาย
ไม่ยอมให้ตำรวจเอาศพไปชนะสูตร
แม่บอกว่าน้องโดนคุณสัยแล้วน้องก็เสียไปแล้วชนะสูตร
มันจะได้อะไรเขาอยากใช้เวลาสุดท้ายอยู่กับลูก

พ่อเลี้ยงก็บอกว่าไม่มีไม่เคยทำแล้วรักเหมือนลูกเนี่ย
เด็กมานอนในรถเพราะว่าเขาโดนของ

แต่ตำรวจไม่เชื่อสุดท้ายเอากฎหมายงัดเข้าสู้

น้องแขนหักน้องขาหักน้องหัวยุบน้องกระโหลกร้าว
อันนี้คือการตายผิดธรรมชาติที่แท้จริง
เค้นสอบทั้งพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงเปิดปากสารภาพบอกว่า
รำคาญเที่ยงคืนจะไปตักปูวันที่หนึ่งมกราคม

เหวี่ยงเด็กไปฟาดเข้าตัวรถจนหัวฟาดกับล้อ
แล้วก็จับเด็กเข้าไปนอนในรถตัวเองออกไปตักปู
กลับมาเด็กเสียชีวิตแล้วก็เลยเอากลับเข้าไปในบ้าน

ตกใจกว่านั้นเพราะพอไปเค้นสอบแม่แท้ของเด็ก
เพราะตำรวจบอกว่าไม่น่าใช่มันไม่น่าใช่แค่คนเดียว
สุดท้ายไปเค้นสอบแม่แท้ของเด็กคนนี้ค่ะ

คือแม่ค่ะเรื่องจริงก็คือวันที่หนึ่งมกราคม
ให้ลูกเนี่ยนอนอยู่ในรถเป็นปีเลยนะ
คือตัวเองเนี่ยลูกนี้เป็นลูกกับสามีเก่านะคะ
แล้วตัวเองมีลูกกับสามีใหม่ก็คือพ่อเลี้ยงเนี่ย

พ่อแม่พ่อแม่นี้ไม่ได้บอกอายุ ยังเด็กอยู่ป่ะ

ก็ไม่เด็กแล้วนะสติสัมปัชญะเอาครบหมดแล้วเนาะ
ใช่ทีนี้สุดท้ายพอตำรวจเค้นสอบไปเขาบอกว่า
นอกจากจะไล่ให้ลูกกับสามีเก่ามานอนในรถจนเกือบปีแล้วเนี่ย
วันที่เกิดเหตุคือมาปลุกลูกในรถ
แล้วลูกเหมือนกับอุจจาระเลอะกางเกงอยู่ในรถ
ก็บังคับเขาอยู่ในรถไม่ให้เขาอยู่ในบ้าน

ไม้แขวนเสื้อที่เป็นไม้หนาค่ะ

จนไม้แขนเสื้อที่เป็นไม้แบบนี้หักไปครึ่งท่อน
อีอมหิตของจริงเนี่ยอย่างเงี้ย

เออเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ฟาดเนอะ
ที่คนเขาพูดก็พูดบางทีเดี๋ยวนี้อย่าให้ลูกไปเป็นแบบว่า

แล้วก็ให้น้องกลับไปนอนในรถเหมือนเดิมนะคะไม่ดู

ตีไปแล้วแล้วก็ปล่อยน้องออกไปแล้วเสร็จแล้วก็
ที่นอนของเขามีแค่รถยนต์ไม่ใช่บ้านไม่ใช่เตียง
บ้านก็ใหญ่บ้านไม่อยู่ห่างจากรถที่จอดไว้แค่ห้าสิบเมตร

ใช่ แล้วให้ผัวเก่ากับลูกออกไปอยู่ข้างนอก
สามีเก่าไม่อยู่แล้วไงคะ ลูก ไม่ใช่

เขาอยู่อีกที่นึง
แต่ว่าตัวเด็กคนนี้เมื่อก่อนเนี่ยก็อยู่กับสามีเก่า

แล้วก็ดูแลลูกเป็นอย่างดีซื้อรถซื้อแบบไอ้รถเล่นรถอะไรอย่างนี้ให้

ตัวแม่เนี่ยมาขอบอกขอไปอยู่ที่ตราดด้วย

แต่ก็ส่งเสียนะจ่ายเงินให้ตลอดทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างนี้

แล้วรู้สึกว่าพ่อจะเป็นเป็นชาวอินเดีย

แต่ว่าแน่นอนคือเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น

ก็เกือบถูกรุมประชาธรรม ใช่คือ

ไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะ ไม่ใช่เพิ่ง อืมก็คือ
คือทำอยู่ตลอด แม่ทำ แต่ตัวตัวจ่าพิชิตอะ
ดราม่าแอดดิกเนี่ยก็เขาตั้งข้อสังเกตดีนะคือเขามองว่าเอ๊ะค่ะ
ทำไมเด็กเนี่ยถ้าเกิดเห็นร่องรอยคือเด็กเนี่ยมีอาการสมองช้ำมา
ก่อนหน้านั้น นะแล้วก็แล้วก็เหมือนกับเป็นการถูกทำ อืม
ร่างกายมาก่อนนั้นนั้นก็มีแต่ว่าที่เขาลงเนี่ยคือเหมือนกับ
กระโหลกเนี่ยมันล้าวแล้วไม้ที่ตีไปเนี่ยมันมันทำให้กระโหลกล้าวได้
อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยค่ะ มันไม้แขวนเสื้อไม้แขวนเสื้อที่เป็นไม้หนา
เป็นไม้หนาตีถ้าหักเลยอะก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายมันคืออะไรกันแน่
แล้วตัวพ่อเลี้ยงก็มีเรื่องของยาเสพติดด้วย อ่าก็เลยไม่รู้ว่าร่วมกันหรือเปล่า ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวต้องมีการสืบกันต่ออีก คือตอนนี้เท่าที่รับสารภาพมาคือพ่อเลี้ยงบอกว่าเหวี่ยงน้อง
หัวน้องกระแทกกับ ล้อรถกระทะรถส่วนแม่ก็คือเอาไม้แขวนเสื้อตีน้อง
แต่ชาวบ้านบอกเลยบอกว่าตีทั้งพ่อทั้งแม่ อืมเนี่ยแล้วเนี่ยค่ะอันนี้คือแผลที่แบบภายนอกมันยุบลงไปเลยอะค่ะ
จิตใจ แล้วน้องน่ารักด้วยนะ หน้าตาเด็กน่ารักด้วย ใช่
แล้วเขาจะแบบพออยู่กับพ่อเขาที่เป็นชาวอินเดียเขาจะเรียกตัวเองว่าไออืม
คุยภาษาอังกฤษกับคุณพ่อใช่ไหม เขาคุยภาษาอังกฤษกับพ่อเหรอ?
เขาบอกตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ที่พบบนไม้แขวนเสื้ออยู่
เทียบบัตรแผลของน้องด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปสำนวนอีกทีว่าจะต้องแจ้งข้อหาใครอย่างไร
เอาไปให้คืนพ่อเขาวะ ก็นั่นไง อืม
คือแม่บอกว่า เขา เป็นอารมณ์ล้วน แต่พ่อเขา พ่อเขาก็มีเงินใช่ไหมล่ะ
ใช่เขาก็พอพอจะพอพอจะ ก็ไม่ใช่เป็นมหาเศรษฐีไม่ใช่รวย พอมีเงินไม่ได้
แต่ว่าก็คือไม่ไม่ได้ลำบากไม่ได้ลำบาก
แล้วทำไมไม่เอาลูกคืนเขาล่ะ ก็นั่นไงเขาก็รักลูกเขามากด้วยอืม
นะ เอ้าเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใส่ไข่กันต่อเนาะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
ว่าไงนะคุณตอบว่าไงฮะ เขาบอกว่าวันนี้คุณหนุ่มเออ
คุณมดดำชมคุณหนุ่มว่าหล่อหลายรอบแล้วอยากได้โทรศัพท์ใหม่หรือเปล่า
กันค่ะ ฉันมีประกันค่ะ เขาจ่ายประกันเจ็ด เขาจ่ายเจ็ดพัน

พังหมด โอ้แม่ แล้วไปหาแฟนที่ไหนทะเลาะ
ก็ไม่รู้คุณปลาทำไม ไม่มีแฟนจะให้ทะเลาะอะสิ
เอาอีกแล้ววันก่อนก็พูดว่ามี อ่าตกลงมีไหมอะสรุป
ไม่มี เอาเถอะไปนางเอกดังแฉถูกอดีตแฟนทำ ทำร้ายกักขัง
เปิดใจแบบหมดเปลือกเลยถึงเรื่องราวความรักสุดระทมของคุณยีนเกวริน
ฮะเหรอยีนเกวลินคอตแลนด์น่ะนะ อ๋อยีนนี่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ของคนนั่นอ้อนเกวลินเออเออคนละเกวลินวันนี้ยีนนี่ยีนช่อง
แปด เออยีนช่องแปด อันนี้คือยีนช่องแปดเหรอ อ่าต้องยีนกับกับ
พฤติกรรมสุดแปลกที่หนักหน่วงที่ต้องเจอมาตลอดในการคบหาดูใจ
เนี่ยยีนเขาเล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยมีแฟนเป็นคนไทยนะอ่า
ขึ้นชื่อว่าเป็นไฮโซด้วยอุ้ยหมายถึงว่าอ่า
เวลาคนร่ำคนรวยเป็นแฟนดาราเขาต้องเรียกว่าไฮโซใช่ไหมล่ะ
แล้วไงด้วยความที่เราเนี่ยทำมาหากินเองได้ไม่ต้องพึ่งเงิน
ฝ่ายชายสิ่งที่เขาให้เรามาทุกอย่างมันคือตามโอกาสต่าง
วันเกิดปีใหม่วาเลนไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เทศกาลที่เขาปนเปลือเรา นะฮะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนเขาทำกันอยู่แล้วตามเทศกาลหรืออะไรอย่างนี้
ไม่ได้เดือดร้อนเขาแต่วันที่เราเลิกกลับกลายเป็นว่าเขาทวงคืนทุกอย่างเลยว่ะ
ยิ่งกว่านั้น เราไม่รู้ว่ากี่ล้านเท่าแต่คุณทวงจากเราเนี่ย
มันหมายความว่าอะไรบอกเลยว่าช็อกไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
แล้วมันเป็นอะไรที่โคตรเสียความรู้สึกเลยเราคบเขามาสามปีกว่า
หลังจากเลิกคบกับคนนั้นไปก็เลยย้ายประเทศ
คนที่มาคบกันจริงเนี่ยคือเป็นคนซิงคโปร์ ตอนนี้เหรอ?
เออนางว่าอย่างนั้นนะเธอ ซึ่งว่าเหมือนเหมือนคุณเหมือนน้องดิวเนาะ
เออเออดิวดิวดิวดิว สิงคโปร์ไหม ดิวอริสราก็สิงคโปร์นะ สิงคโปร์ใช่ไหมสิงคโปร์
ประเด็นก็คือคบกันเดือนแรกไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่
แต่เริ่มมารู้สึกว่าเขาเนี่ยเหมือนมีปัญหาเวลาที่เขามาทำอะไรบางอย่าง
ให้กับเราก็แค่แต้งกิ้วอย่างเดียวไม่ได้แต่เขาต้องพูดมันสวยหรูกว่านั้น
บางครั้งก็ลงไม้ลงมือแล้วกักขังค่ะหนุ่ม กักขังสิ กักขังเลยเหรอ
สุดท้ายก็เลยหลุดออกมาจากผู้ชายคนนี้ นะเพราะเรื่องโควิดเนี่ยแหละ
ช่วยชีวิตนางนางว่าตอนนี้นางมีแฟนใหม่แล้วเหรอ นางมีไหม
ฉันก็ไม่รู้จักกับนางอะ ไม่มีนะคะ ฮะ คนที่กักขังนางก็คือคนใหม่ใช่ไหม
นางโดนบีบนะเธอเนอะก็โดนทำร้าย
เขาบอกเพราะโควิดนี่แหละนางถึงหนีออกมาได้ แต่กับแต่งงตอนนี้คือแบบงงแบบ
อย่างดาราสาวหลายคนก็แบบมีแฟนคือสมมุติจบจากเนี้ย

ไม่ใช่ก็นี่ไงสิงคโปร์เป็นคนทำไงนางบอกนางก็เปลี่ยนไง ไหนดูสิ
หรือไฮโซ ไฮโซไม่ไม่ใช่คนไทยหรอก ไฮโซจบไปแล้วเมื่อก่อนเคยมีแฟนเป็นไฮโซ ไฮโซจบไปแล้วแต่ แต่คน
แต่ไฮโซแค่ทวงของคืน
นางเล่าถึงความรักที่ผ่านมาว่านางเจออะไรบ้าง
แต่ปัจจุบันนั้นไม่รู้ว่าเขาคบกับใครอยู่หรือเปล่าหรือคนเดิม
แต่เขาคงไม่คบกับคนทำร้ายเขาหรอกแม่แม่ถูกปะถ้ามีมีคนมาทุบตีขัดขังเธอคบไปล่ะ แจ้งความสิบ้าเหรอ แต่บางทีความรักเข้าตาก็ทนนะดารา ไม่ได้จะรักด้วยตบตี เรื่อง
เรื่องอะ คุณเกวลินเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าในอดีต
คือคบหากันเนี่ยปรากฏว่าตอนเลิกกันเนี่ยไฮโซทวงของคืน ทวงของคืนเขาก็รู้สึกเขาเจ็บช้ำน้ำใจมาทีนึงแล้วกับเรื่องแบบนี้
ก็เลยเลิกกันไปแล้วไปคบกับคนสิงคโปร์

บล็อกเนอะ บล็อกแล้วก็ กักขัง เออเนี่ยนะลงลงไม้ลงมือกักขัง
แล้วก็หลุดมาจากผู้ชายคนนี้ได้เพราะโควิด โควิดนางก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรโควิดช่วยชีวิตนางออกมา ปัจจุบันไม่ถามว่าปัจจุบันนางมีแฟนมันก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่านางมีแฟนใหม่หรือยัง เพราะมันโค วิดไง อืมตอนนี้มีแฟนใหม่หรือยังไม่รู้ สงสารนางกันนะ

แต่ตอนนี้ก็มีดาราเป็นอย่างนี้หลายคนแต่เขาก็ทนนะคุณแม่งง
น้องยินน่ารักนะนางน่ารักนางเป็นคนนิสัยดีนะ
พวกนางหาแฟนกันเนอะอย่างนี้อย่างนี้คนก็ต้องหิวนางอยู่แล้วล่ะ
แต่รู้สึกยีนเป็นเพื่อนกับดิวด้วยนะ

แต่ของ แต่ของคุณเซบาสเตียน คุณเซฟนะเขาเหมือนจะเป็นคนไต้หวันมั้งคะ แต่ นางเป็นเพื่อนกันเหรอ ยีนน่ะเป็นเพื่อนกับดิวนะเหรอ

แต่มีภูมิเราอยู่สิงคโปร์เหมือนเขาก็ทำเกี่ยวกับอสังหา อ๋อ

ตอนนั้นที่เราไปสัมภาษณ์ในสามแซ่บ
เขาก็บอกเขาก็ผู้ชายก็เหมือนจะขอเขาก็กลัว
ดิวเนี่ยแหละตัวหาถ้าสมมุติเป็นเพื่อนดิวไอดิวเนี่ยแหละตัวหาแฟนให้เพื่อน

อย่างกับบริษัทจัดหาคู่ไอ้ดิวเนี่ยแหละตัวดีสุด

ฉันไม่ค่อยเธอของคุณเป็นผู้สารแนเก่ง
ฉันไม่ค่อยฉันชอบอยู่กับตัวเองหนุ่มเดี๋ยวนี้ น้องมิ้นอ่านข่าวไป

รายงานเลยว่าซิงเกิลที่สองอย่างมันนี่เนี่ยนะคะ
โดดเด่นแล้วก็มีความสามารถในการแข่งขันสูงในตลาดเพลงอเมริกาด้วย
แล้วก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยยังคว้าชัยชนะ สี่สิบ อันดับแรกในสหรัฐไปด้วย
คุณหนุ่มฮะหลายคนให้กำลังใจน้องอี

เป็นคนดีของสังคมนิดนึงจะต้องส่งกำลังใจไปให้อาต้อย อาต้อย
ก็ทางฝั่งของน้องของน้องอีฟเนี่ยก็ลงรูป
ใช่เนี่ยนะฮะก็ลงตอนลงตอนเนี้ยคือ
ก็คือให้อาหารทางสายยาง อ่านะฮะ
ก็คือขอให้อาต้อยหายเร็วนะต้อยหายเร็ว

ใช่ตอนติดโควิดใช่ไหมคะใช่ตอนแรกโควิด

เนี่ยครับคือน้องอีฟเนี่ยก็ลงโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษ
บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่แสนยากลำบาก
แต่พวกเราจะผ่านมันไปได้

เอ่อให้เห็นว่าคุณพ่อเนี่ย
มีอาการ ป่วย
คุณพ่อเนี่ยก็ต้องรับอาหารทางสายยางนะครับเรื่องนี้
เนื่องจากมีการอ่อนเพลีย คือผมเล่นละครกับ
เห็นแบบต้องให้แกสู้เนอะ ส่งกำลังใจให้นะคะ
กำลังใจให้อาต้อยนะครอบครัวของอาต้อยด้วย

ทำไม สคริปต์ฉันเหลือแผ่นเดียวนี่เศษ มีอยู่ที่ไหนแล้ว
อันเก่าด้วย เอ๊ะ เออ อยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
อันนี้นี่นี่นี่นี่ อันนี้คนละอันนี้คนละ เออคลิปเยอะเยอะ คุณอ่านอ่าน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย น้อง เออ นางแน่นอนเนาะ คือนางทำ

นางคือนักมวยมาก่อนแล้วดูดิเป๊ะทุกอย่างเลย

เขาเป็นนักมวยที่แบบชอบร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลงเพราะถูกป่ะคะ

บ้านหลังนางหลังใหญ่ใหญ่เนอะบ้านนางอู้บ้านนางมีบ้านเทพเธอใช่
มีห้องเทพใหญ่โอ้นางนางมี

เตลูตัวแม่เลยแหละจริง

เห็นเธอไปเอาอะไรของหมอลักษณ์มานะพญานาคพญานาคพญานาค

ร้องโคกปี๊บตลอดเวลา ใส่กำไรพญา คืออะไรอะ
คยกมาโคก ก็แต่เขาบอกว่าเขาให้ เป็นทองนะเธอเนาะ ทำไมเธอไม่ขออันที่เป็นล้านล้านนางล่ะ นางว่าไง ใครมาบอกฉันว่าเธอไปขอพญานาค เป็นทอง ขอแล้ว บอกหมอรักขออันนี้ได้ไหม
ของหมอลักษณ์มา บอกอย่าบอกอย่าโลภมาก

นางไปทำโอ้โหทองเอาไปเลยหมอลักษณ์
ผมกลัวแบบว่าใส่อยู่เดินกลับไปอ้อหนุ่มสวัสดี
เป็นไงแขนแขนขาด

ก็เขาบอกว่าเนี่ยสัญญาใจสมัยมูไนท์คุณแม่ก็ทำทำไมคุณแม่ไม่ได้

คุณไปแล้ว เออคุณได้หนังสือผมได้ทอง โอ้ฉันได้หนังสือ ไปแล้ว มิ้นขอบคุณ ทำไมทำไมอย่างนั้นล่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาอีกนะ ขอบคุณ กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะไม่ต้องไปให้กำลังใจหนุ่มหรอกคนอย่างนี้มันไม่ตายหรอกโลกนี้สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สด ให้เยอะ